เดี๋ยวให้คุณทัศนัยพาไปพูดคุยพาไปทำความรู้จัก
ไปดูกันหน่อยว่าหน่วยงานอื่นที่เขาเป็นอาสาสมัคร

มีน้ำจิตน้ำใจหลั่งไหลไปที่ถ้ำหลวง
มีใครและเขาทำอะไรอย่างไรกันบ้าง

รายงานสดมาจากในพื้นที่ค่ะเชิญ

มารู้จักกับกลุ่มบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระถ้าไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้ปฏิบัติการครั้ง
นี้อาจจะไม่สำเร็จลุล่วงมาถึงทุกวันนี้ มีใครกันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไล่เลียงพาไปดูบรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะ
อาสาสมัครมากมายนะครับที่เขาได้มีการช่วยกันขนดินขนทรายครับแล้วก็ไป

จนถึงด้านในถ้ำเพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่เพิ่งจะร้องเฮกันไปอ้าวเดี๋ยวมารู้จักกับท่านนี้กันหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
มารินีใจกาดนะคะ มาจากที่ไหนครับ

โอ้โหทำหลายอย่างนะทำกับข้าว

ขนค่ะทำต้องทำทุกอย่างค่ะเพราะเราเป็นจิตอาสา
เราทำด้วยใจไงคะเราดีใจที่เราเจอลูกหลาน

ค่ะ เราถือว่าเป็นกลุ่มคนปิดทองหลังพระใช่ไหม

คือนิยมชมชอบโค้ดมาก

เราไม่คิดว่าโค้ชจะสามารถรวมกลุ่มเด็กได้
อันนี้พอเห็นรูปแล้วดีใจมากเลยค่ะ

กินเมื่อกี้เป็นลมต้องไปหาหมอ ค่ะ ทานด้วยนะครับ
ต่างมากมายรวมทั้งมีกลุ่มบุคคลที่เราเรียก
ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระเยอะแยะมากมายครับถ้าไม่มี
กลุ่มบุคคลเหล่านั้นเนี่ยปฏิบัติการวันนี้อาจจะไม่ได้
ข่าวดีในเร็ววันก็ได้นะครับนะฮะร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก็ถือว่า
เป็นกลุ่มบุคคลที่เอาข้าวของมาให้เหมือนกันเดี๋ยวผมพามาดูเต็นต์นี้กันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเต็นต์ที่เข้ามาปฏิบัติการเหมือนกัน
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอพูดคุยหน่อยครับ
ตรงนี้เป็นจุดบริการของหน่วยอะไรครับ
ของตอนเสนลักษณ์ครับหน่วยพระราชการเคลื่อนที่สามห้า
สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ สิ่งที่เรามาปฏิบัติการที่นี่มีอะไรบ้างครับ ก็มีพวกอ่า
ยาขั้นพื้นฐานคือพวกยาลมยาหม่องแล้วก็พวกไอ้
ครีมแก้เชื้อราเป็นการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราด้วยครับ สำหรับภารกิจนี้ที่เรามาเป็นส่วนหนึ่ง
และเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะรู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ที่มันมีข่าวดีออกมาแล้ว
โหดีใจครับดีใจมากครับมาอยู่กันหลายวันเพิ่งวันนี้แหละครับ
หน้าตายิ้มแย้มจำใสกันทุกคนครับ หายเครียดนะ ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับสู้ครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ก็เป็นหนึ่งบุคคลที่เป็นกลุ่มผู้ปิดทองหลังพระคุณผู้ชมนะฮะนี่ด้านนี้ก็จะเป็น จิตอาสาเหมือนกัน
ก็จะมาคอยทำอาหารแจกกับข้าวนะฮะนี่มีต้มจืดมีข้าวแกงต่างมากมาย
วันนี้มีอะไรทานบ้าง วันนี้ค่ะมีมีผัดผักกาดนะคะ ผัดกวางตุ้งค่ะ
แล้วก็มีผัดมะเขือค่ะแล้วก็มีแกงจืดนะคะไข่ต้มบำรุงร่างกายค่ะ
บำรุงได้เลยค่ะมีหมดไปเยอะเลยค่ะวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าทุกคนที่มาทำงานที่นี่
มีอาหารทานทุกมื้อ มีตลอดไม่มีใครไม่มีใครอดนะฮะ
ท้องแล้วก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกวันเลยใช่ค่ะขอบคุณมากมากนะครับ
ขอบคุณครับผมอะพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อผมอยากให้ไปดูอีกหนึ่งจุด
ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าคนที่มาปฏิบัติงานคุณผู้ชมอดหลับอดนอนนะครับ
หลับอดนอนทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะ แล้วก็ต้องใช้เรื่องของพละกำลังเป็นอย่างมาก
เนี่ยฮะนี่ก็เอากับข้าวมาส่งกันแล้วนะครับ มาจากไหนครับ มาจากสามเหลี่ยมทองคำค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ อ๋อจันฟูยศสินศักดิ์ค่ะ วันนี้เอาอะไรมาให้กับทีมงานบ้างครับ
วันนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำพริกหนุ่มค่ะ แล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะกล้วยน้ำว้า
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่กล้วยมาเป็นเข่งคุณผู้ชมนะฮะอ้าวขอบคุณมากครับนี่แหละฮะ
คุณผู้ชมก็ถือว่าเนี่ยทหารด้วยส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มผู้ปิดทองหลังพักทั้งหมดเลยนะครับ
อีกหนึ่งจุดแล้วกันนะฮะก่อนจะส่งกลับไปที่สถานีผมอยากให้มาจุดนี้
จุดบริการกาแฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ถ้าใครง่วงต้องมาที่นี่
เพราะว่าเขามีกาแฟให้ให้ให้ดื่มกันด้วยมาจากที่ไหนครับ อ๋อคุณพี่คุณพี่เขากาแฟมาจากฝั่งนี้ค่ะเจ้าของร้าน

คุณผู้ชมดูเนี่ยฮะก็มาชงกาแฟให้ทุกคนได้ดื่มกัน
ผมเองง่วงก็มาเอากาแฟที่นี่ไปดื่มนะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสาเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ปิดทองหลังพระรวมทั้งนี่
ส่วนสำคัญก็คือปพครับ
ปพเอากำลังมาเป็นพันพันคนทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมีหน่วยอุดหนุนสนับสนุนค่อนข้างเยอะ
ทำให้ประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้นะครับ
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอยากให้คุณผู้ชมส่งใจมาให้กับทุกคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้เป็นอย่างมาก
ว่าคนที่ทำอยู่ในถ้ำคนเบื้องหน้าหรือว่าเป็นคนเบื้องหลังเป็นกลุ่มคนปิดทองหลักพระ

ในส่วนของการช่วยเหลือด้านในคือเรื่องของการช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคน
ตอนนี้รายงานล่าสุดเข้ามาว่านักประดาน้ำหน่วยซิลกำลังสอนสอนเด็กทั้งสิบสามคนดำน้ำอยู่
แล้วถ้าเขาพร้อมเขาสามารถดำน้ำได้หน้ากากที่จะมีการส่งเข้าไปน้องสามารถใช้ได้
เขาก็สามารถดำน้ำออกมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่เขาอีกไม่นานนี้
คุณผู้ชมก่อติดกับหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้คุณผู้ชมจะไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญอย่างแน่นอนนะครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะ ก็โอ้โหเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจนะ
สำหรับอาสาสมัครแล้วก็น้ำใจคนไทยที่หลั่งไหลมารวมมาอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงแบบนี้
ค่ะทุกคนก็เชื่อว่าจะยังอยู่กันต่อนะคะ
กว่าปฏิบัติการทั้งหมดจะเสร็จสิ้น